เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

ต้องมานั่งซ่อมไอ้ก๊อกน้ำแห่งสวยนี่อีก

เรียกช่างมาก็จบแล้วโอ้โหประหยัดอะไรกันนักหนา

โอ้โห แหม มันอา
อั้นอยู่ในใจใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
แล้ว ก่อนหน้านี้หัวก๊อกมันหันไปทางไหนวะเนี่ย
เอาล่ะสิครับงานนี้ จำไม่ได้ซะด้วย เอา
โอ้โหไม่ได้ถ่ายรูปไว้อีก
โอ้โหตายเลยเวรทำไงดีวะเนี่ย

ภรรยาแสนสวยมาพร้อมกับน้ำดื่มเย็นซะด้วย
พ่อจ๋า อาน้ำมาให้จ้ะ

เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ก๊อกน้ำซ่อมเสร็จแล้วเหรอ พ่อ

ซ่อมเสร็จแต่ดันหันผิดทิศไปอีก
เอานะแม่โอ้โหหันไปทางที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
ไม่ได้นะ ถอดออกมาเดี๋ยวนี้ อะไรนะเมียจ๋า

น้ำหน้าบ้านไม่ควรหันไปทางที่นี้
เขาบอกว่าถ้ากล้องน้ำหน้าบ้านหันผิดทิศ
มันจะทำให้เราเสียสุขภาพได้นะ

ถ้าพ่อนั่งซ่อมเองเนี่ยโอ้โหสุขภาพชีวิตพ่อเนี่ยตายตอนนี้แน่แม่
โอ้ my god แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะครับทีนี้ ไม่ต้อ

สี่สิบองศาที่ร้อนร้อนแน่

จะโดนแม่ เร็ว
ปัญหาโลกแตกอีกแล้วครับ
แล้วแบบนี้ก๊อกน้ำต้องหันไปทางไหนถึงจะส่งผลดีล่ะครับ
สินแสช่วยด้วยครับ
ในเรื่องของก๊อกน้ำที่หลายๆคนมีความวิตกกังวล
เพราะทุกคนคิดว่าก๊อกน้ำคือตำแหน่งน้ำที่มีพลังงานของธาตุน้ำ
สำหรับทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมจะมีก๊อกน้ำสำหรับล้างรถ
หรือซักล้างอยู่หน้าบ้าน หรือก๊อกน้ำสำหรับรดต้นไม้ในบริเวณต่างๆ
หลายท่านอาจจะมีความวิตกกังวล
ยกตัวอย่างเช่นบ้านที่หันไปทางทิศใต้ที่เป็นธาตุไฟ
ท่านก็กลัวว่าตำแหน่งน้ำที่เป็นก๊อกน้ำอยู่หน้าบ้าน
จะทำให้เกิดแรงปะทะจากทิศของธาตุไฟ
อาจจะส่งผลร้ายต่อบ้านของท่าน

น้ำที่อยู่ในท่อหรืออยู่ในก๊อกน้ำที่เราเปิดใช้งานแค่รดน้ำต้นไม้หรือล้างรถ

นอกจากท่านจะเปิดก๊อกน้ำแล้วเอาภาชนะมารองและทิ้งเอาไว้นานๆ

ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องตำแหน่งน้ำก่อนนะครับ
ตำแหน่งน้ำในศาสตร์ฮวงจุ้ยก็คือตำแหน่งที่เป็น ภาชนะหรือบ่อน้ำที่ไม่ได้มีฝาปิดเลย
น้ำในภาชนะเปิดเท่านั้นถึงจะนับเป็นตำแหน่งน้ำ
ส่วนน้ำฝนตกที่มาเป็นแอ่งน้ำสักพักก็ระเหยออกไปอันนั้นไม่ได้นับเป็นตำแหน่งน้ำในศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ
ส่วนน้ำที่อยู่ในท่อจะไหลเข้าไหลออกทิศทางใดก็แล้วแต่ ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยเลยครับ
ขึ้นอยู่กับตามความเหมาะสมการใช้งานของท่านนะครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปทุบรื้อเพื่อปรับเปลี่ยนตำแหน่งน้ำหรือว่าการไหลเข้าไหลออกของน้ำ
เพราะว่าน้ำในท่อไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยครับ